ต้องจอดรถค่ะเขาคิดเหมือนพี่เบิร์ตเลย

แต่สิ่งที่มันปรากฏตรงหน้ามันคือสิ่งนี้ค่ะ มันก็กินขาดแล้ว
คือสุดท้ายมันตายนะ
เพราะว่ามันไปอยู่ในห้องเครื่องและห้องเครื่องค่ะ
รถกระบะเนี่ยคงวิ่งมาสักระยะหนึ่งคือมันร้อนมากอะ
แล้วมันคงทนความร้อนไม่ไหว

ไม่ใช่ซาวน่านะสุดท้ายมันตายค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เจ้าของรถกระบะเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปนี้ไว้แล้วก็นำมาโพสต์ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อก
บอกว่าขณะตัวเงินตัวทองมุดเข้าไปอยู่ในเครื่อง
ห้องเครื่องของรถกระบะรู้สึกผิดสังเกต
เพราะว่าเครื่องนั้นจู่ก็ร้อนขึ้นมา
ก็เลยจอดรถเปิดฝากระโปรงดู
พอเห็นหางของเจ้าตัวเงินตัวทองยาวออกมา

ก็เลยขอให้ชาวบ้านแถวนั้นมาช่วย

คือตอนเข้าเนี่ยก็ถามเหมือนเราเลยตอนเข้าเข้าไปได้ไง

ต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงสุดท้ายแล้วออกมาได้นะ
แต่สภาพคือเป็นศพแล้วนะครับเพราะว่าลำบาก

ลำตัวของตัวเงินตัวทองมันไปพันติดกับอุปกรณ์ในห้องเครื่อง
เจ้าของรถเนี่ยถึงขั้นว่าต้องลื้อชิ้นส่วนอุปกรณ์ออกมา
แล้วก็ดึงตัวเงินตัวทองออกมานะคะ
ชาวเน็ตคิดว่าส่องอะไรอะระหว่างตัวเงินตัวทองกับป้ายทะเบียนรถ

นั่นแหละค่ะป้ายทะเบียนรถสองสองหกหนึ่งนั่นเองเห็นไหม